ดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเห็นคนเมาเก๋าทุกรายเลยจริงจริง
เมาเมื่อไหร่เก่าเมื่อนั้นผู้ชายคนนึงค่ะเมาเมาไม่พอขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
แหกโค้งตัวเองรถตกคูน้ำตัวเองนอนหมดสติอยู่

กู้ภัยก็มาช่วยปลุกจะพากลับบ้าน
ซึ่งมันคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตอะ ราคาหลักแสนนะคะ เขาอุตส่าห์มาช่วยแก
อารวาสทุบพังหมดเลยอันนี้เนี่ยเขานึกว่านอนตายแล้วเอาจริง
นี่ค่ะตำรวจสพบังปะกงได้รับแจ้งว่ามีมอเตอร์ไซค์หลุดโค้งตกลงไปในคูน้ำข้างทางที่คลองตันทิกุล
เจอผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนอนหมดสติอยู่ค่ะ
ก็เลยรีบปลุกให้ตื่น พอปลุกให้ตื่นก็เอาตัวขึ้นรถจะพาไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าได้รับบาดเจ็บอะไรมากน้อยแค่ไหน ปรากฏว่าพอขึ้นรถปุ๊บตื่นปั๊บอาละวาดเลยจ้าทุบอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตคนบนรถมูลค่านับแสนกระจัดกระจายไปหมด ครับ
ข่าวก็รีบตามมานะตามมาเหมือนกันเพราะกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาเป็นคนกลางในการเจรจาด้วย

คุณอุปกรณ์เขาราคานับแสนเนี่ยมันเสียหาย
เขาบอกว่าเขาต้องการแค่อย่างเดียวขอโทษมาได้ไหม
ให้แค่ผู้ชายคนนี้เอ่ยปากขอโทษมาก็พอ
แค่คำว่าขอโทษเนี่ยมันจะตายไหม
แล้วพูดไหมตายค่ะไม่พูด
ไม่ยอมพูดอีกยังไงก็ไม่ยอมขอโทษ
แถมยังท้าทายตำรวจท้าทายกู้ภัยด้วยบอกว่า
อยากที่จะได้คำขอโทษไม่มีทางหรอก

ต้องมานั่งยกมือไห้ร้องไห้ขอโทษกู้ภัย

คนอยากนอนคุกส่งท้ายปีสอง
เอาให้หนำใจตามที่เขาต้องการไปเลย
สุดท้ายค่ะสุดท้ายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ญาติเนี่ยนำตัวผู้ชายคนนี้กลับบ้าน

กับเมียดิเมียต้องเดินร้องไห้มายกมือไห้
ขอโทษกู้ภัยแทนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เนี่ยดูสิ เมียอุตส่าห์พูดแล้วแค่คำว่าขอโทษเองขอโทษเขาไปสิ
นอกจากคุณจะเป็นสามีที่เมาและขับ

ด้วยอีกหนึ่งข้อหา นะฮะนี่ ต้องโดนแหละ